อ้าวอีกหนึ่งเรื่องไปดูเรื่องของพี่คร้าวสองพัน
หนุ่มชัยนาธที่โด่งดังในโซเชียล
ถ่ายรูปฉีกยิ้มกับน้องควาย

ไม่ออกเพราะไปสืบมาแล้วไม่ได้เป็นเจ้าของควาย

แล้วมาเปิดเรียมรายเงินจากคนที่เขาใจบุญจะเอาไปถ่ายควาย

นี่ฮะกลายเป็นอันนี้เป็นบทเรียนสำคัญของหนุ่มคนนี้นะครับ
จากกรณีที่นายสุรัตน์แพ่วเกรดอายุสามสิบสี่ปี
หนุ่มชายนาฏคนนี้เจ้าของภาพควายยิ้มเป็นขวัญใจชาวโซเชียล
เขาประกาศระดมทุนเพื่อซื้อเจ้าควายทองคำ
ควายเพศผู้ควายยิ้มคืนมา
หลังจากเจ้าของบอกขาย
แล้วให้โอกาสนายสุรัตน์เนี่ยหาเงินไปซื้อไว้เลี้ยง
หลังได้รับบริจาคกว่าหนึ่งแสนบาทคือคนในโซเชียลอะนะ
เขาก็ให้เงินไปบริจาคไป
ตอนแรกเนี่ยประกาศหยุดรับบริจาคผ่านทางเฟซบุ๊กแล้ว
แล้วก็โพสต์มีการขอบคุณผู้ที่ใจบุญนะฮะ
โดยแจ้งปิดยอดบริจาคอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บาท
แต่ว่ามันมีพิรุธแบบนี้คุณผู้ชม
นายบุญเลิศการพักดีอายุหกสิบสองปี
นายบุญเลิศเขาเป็นนายกอบตศุกร์เดือน๕
ซึ่งเป็นถิ่นเป็นบ้านของพี่คล้าวคนนี้เขาอยู่
แล้วก็นายสงการอัจฉริยทรัพย์ทนายความ
เขาสงสัยเขาเข้าไปให้ปากคำกับพันธบตรียุทธศิลป์พลักษาร
นี้ค่ะเขาก็เห็นใจแล้วเขาก็โอนเงินไปให้ด้วย เอาแล้ว
เล่นกับใครไม่เล่นไปจุดใต้ตำตอกับทนายสงการ โดนแน่
นายสงการโอนเงินไปเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาครองสาม
ให้กับนายสุรัตน์คนนี้นะฮะแล้วล่าสุดเพราะว่าเขาเห็นใจ
ที่นายสุรัตน์เนี่ยออกมาร้องไห้ผ่านสื่อว่าอยากจะไถ่เจ้าควายทองคำ
กลับมาเหลือเกิน คือคนอะพอเห็นเจ้าควายยิ้มตัวเนี้ย
ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะเอ็นดูเพราะมันน่ารักมากจริงค่ะ
แล้วพอรู้ว่ามันถูกขายไปหลายคนก็คิดแล้ว
ขายไปทำอะไรมันจะโดนเชื่อดไหมมันจะอยู่ยังไง
แล้วพอเจ้าของออกมาร้องไห้ร้องห่มบอกว่าโอ๊ยเนี่ย
อยากจะช่วยเหลือมันอยากจะเอามันกลับคืนมาอุ้ย
คนก็เทใจให้ไง เออตอนนั้นเขาออกมาสัมภาษณ์สื่อ
ร้องไห้นะเนี่ยเจ้าทองคำมันถูกขายไปแล้ว
หนึ่งแสนครับผมอะเลี้ยงมันไม่ได้ด้วยความที่ผมจนอะนะ
ที่น้องมิ้นบอกว่าเขาก็เห็นใจ ก็เขาออกมาเรียรัย
อยากจะช่วยถ่ายเจ้าทองคำปรากฏว่ามีคนหลงเชื่อ
บริจาคเงินไปก็เป็นแสนบาทก็ครบตามจำนวน
เขาบอกว่าครบแล้วเขาก็ถ่ายได้นะฮะทีนี้นายบุญเลิศบอกว่า
กรณีนี้ถือว่าเป็นการแอบอ้างเพื่อเรียมรายเงิน
เพราะว่ากรณีควายเจ้าทองคำเนี่ยเป็นควายของเขา
เป็นควายของนายกอบตสุขเดือนห้าเองไม่ใช่ควายของพี่คร้าวคนนั้น
แล้วไม่เคยตั้งชื่อควายว่าเจ้าทองคำ แต่ว่าเขาเนี่ยเอาควายตัวนี้ไปฝากนายสุรัตน์ อ้าวไปกันใหญ่เลยทีนี้
ไว้เป็นการชั่วคราวเพราะรู้จักกันดีเป็นคนในพื้นที่
ยืนยันที่ผ่านมาไม่เคยขายควายให้ใครแต่ว่านายสุรัตน์นั้นทำทีเป็นถ่ายคลิป
เพื่อแอบอ้างในการเอาเงินบริจาคเพื่อทำการถ่ายควายคืน
ส่วนเงินหนึ่งแสนบาทเนี่ยนะฮะนายสุรัตน์นำมาให้จริงๆเพื่อมาขอซื้อควายตัวนั้นคือ
เหมือนแบบตอนแรกไม่ใช่ของเราแต่เขาอยากได้แล้วเพราะมันเริ่มดัง
ก็เลยจะเอาเงินนี้ไปซื้อเลยอยากได้ควายตัวนี้นะฮะ
ก็คือเจ้าทองคำที่เป็นตัวผู้เนี่ยเพราะว่าเดิมเนี่ยนายสุรัตน์เนี่ย
มีแต่ควายตัวเมียค่ะจึงต้องการพ่อพันธุ์นะฮะ
และเพื่อไม่ให้เกิดข้อคอรหาและไม่มีส่วนใดเกี่ยวข้องกับการรับบริจาคเงิน
ที่นำเงินของนายสุรัตน์มาให้เพื่อเป็นการซื้อขายควายเนี่ย
เขาก็เลยเอาเงินนี้มาคืนให้ตำรวจหมายถึงเจ้าของควายนะนายกอบตเนี่ยเอาเงินมาคืนให้แล้ว
เขาก็จะซวยไปด้วย เดี๋ยวเป็นการรับของโจรอะไรแบบนี้นะฮะ
นะฮะขณะที่ทนายสงการมาดูกันหน่อย
นายสงการครับบอกว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่บริจาคเงินให้กับนายสุรัตน์ไป
ช่วยถ่ายชีวิตเจ้าทองคำด้วยเช่นกันด้วยความที่อาจติดตามข่าวสงสารเห็นใจก็ว่ากันไป
พอตรวจสอบคือเขารู้จักกับนายบุญเลิศไง
นายบุญเลิศเป็นนายกอบตเขาเป็นเจ้าของควาย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดจะขายควายเลย
แต่ว่านายสุรัตน์เนี่ยกลับไปเรียรายเงินจากประชาชนจึงคิดว่า
เป็นการช่อกงประชาชนและเข้าข่ายหลอกลวงนั่นเอง
นายกอบตฐานะเป็นพยานแล้วก็พยานคนอื่นก่อนจะพิจารณา
ออกหมายเรียกพี่คราวสองพันสิบแปดคนนี้นายสุรัตน์มารับทราบข้อหา นะ
ที่เป็นผู้เสียหายแจ้งความไว้สองข้อหาคือหนึ่งช่อกงประชาชน
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผิดพรบคอม โดน โอ้ยคดีก็ หนัก
ไปสองคดีคุณผู้ชมโอ้โหกลับเป็นขวัญใจชาวโซเชียล
พี่ค้าของเรากลายเป็นผู้ต้องหาไปเรียบร้อย
ไปฟังเสียงเขากันหน่อยดีไหมว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
เขาช่วยด้วยใจแต่สุดท้ายกลับมาหลอกกันเหรอ
คล้าวของเราเขาก็บอกว่าร้องไห้อีกแล้วอะ
เขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะลงเอยแบบนี้ไม่คิดเลยว่าจะถูกฟ้อง
เขาทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจเอาบริสุทธิ์ใจยังไงไหนขอฟังหน่อย
เขาแจ้งเรามาว่ายังไงบ้างเราต้องโดนจับไหมยังไงไหม
เขาแจ้งความ ว่าเราไปหลอกลวงต้มตุ๋นหาเงินโดยมิชอบ ก็จะให้ผมไปมอบตัว
ผมก็อยากขอทุกคนที่เห็นว่าผมมีความสัตย์จริงมีความดีอยู่ ให้ให้ความเป็นธรรมผมบ้าง
เขาให้ไปมอบตัวเมื่อไหร่แล้วเรามีความพร้อมไหมยังไง
ให้ไปมอบตัวพรุ่งนี้แต่ว่าผมว่ารู้สึกว่ายังไม่พร้อมผม
สภาพจิตใจก็ยังรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่เพราะผมก็เจอมาหลายหลายอย่าง
แต่ทีนี้ผมก็มีกำลังใจที่สู้ต่อเพราะเพื่อนที่ช่วยทำบุญแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจ
กับพวกควายตัวอื่นให้เพื่อนได้เห็นอยู่
แต่อยู่วันนี้มามีข่าวแบบนี้ผมก็ตกใจ
คิดว่านายกไม่คิดไม่คาดคิดว่านาย
ไม่คาดคิดว่าท่านเขาจะแบบนี้แบบไม่อยากได้เงินตรงนี้
แต่แรกท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรก็รับเงินไปแล้ว
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้ขึ้นอีก
จริงต้องบอกต้องบอกคุณสุรัตน์แบบนี้ว่า
ถ้าตอนแรกคุณบอกว่าคุณไม่ใช่เจ้าของควาย
แล้วคุณอยากได้มันเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ

ถ้าเป็นความจริงถ้าคุณไม่แต่งเรื่องว่าคุณเป็นเจ้าของอยู่แล้ว
มีคนไปซื้อมาแล้วเราก็ไม่มีเงินไปถ่ายเขาคืนมา

แต่ถ้าคุณบอกว่าผมอยากได้ควายตัวนี้

บิดเรื่องแค่นิดเดียวมันคือการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ

คุณโพสต์ไปข้อความมันผิดพลาดไง

เราอะจะเล่าเรื่องอะไรก็ได้
จะบอกกล่าวอะไรก็ได้จะแสดงตัวตนอย่างก็ได้
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันให้ดีนะคะ